ทีนี้ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะมีพลเมืองดีเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์คุณผู้ชม
เพราะว่ามีคนชนแล้วหนีรถเก๋งสีน้ำเงินคันนี้ค่ะไปชนมอเตอร์ไซค์
หลังจากนั้นเขาขับหนีพลเมืองดีเห็นนะขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
เดี๋ยวดูภาพจังหวะที่มอเตอร์ไซค์พยายามจะเรียกรถเก๋งน้ำเงินคันนี้หน่อยค่ะครับ
โอ้เนี่ยขี่ตามแต่ว่าคันนี้มันหนีขึ้นทางด่วนแล้วทีนี้รถจักรยานยนต์คันนี้ขึ้นทางด่วนไม่ได้
ตอนที่ปลายคลิปคือมีรอปภมาห้ามไม่ให้รถจักรยานยนต์ขึ้นทางด่วน
ซึ่งตอนนั้นรอปภของทางด่วนเขาคงไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น
พยายามตะโกนบอกแล้วว่านั่นชนแล้วหนีชนแล้วหนี
ไม้กั้นมันกระดกขึ้นพอดีรถเก๋งน้ำเงินคันนี้ก็ขับเข้าไปเลย

ใช่ค่ะซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นตรงแยกกรมศุลกากร
ถนนอาจนรงค์แถวแถวคลองเตยเนี่ยนะคะ แล้ว เห็นไหมว่ามอเตอร์ไซค์พยายามตะโกนตลอดเลย
แล้วหนีชนแล้วหนีแต่รถเก๋งคันนี้เขาเร่งเครื่องไปเร็วมาก
พลเมืองดีเนี่ยนะเขาถ่ายคลิปไว้แล้วเอามาโพสต์ลง
เขาเขียนบอกว่าชนแล้วไม่ผิดก็คงไม่หนีขนาดนี้
ช่วยกันแชร์ออกไปทีนะคะอยากเห็นหน้า
จะเล่าให้มันฟังว่าโดนรอปภทางด่วนด่าว่าอะไร
แล้วนอกจากนี้เนี่ยในโพสต์ก็ระบุด้วยนะคะ
บอกว่าคนโดนชนเขาเจ็บแล้วไม่มีใครขับตามคนชนเลยเอ่อ
คนโดนชนเนี่ยเขาเจ็บครับแล้วทีนี้ก็มีคนขับตามรถคันนี้

ก็คือจักรยานยนต์คันนี้พยายามขับตามไปไปล่าทะเบียน
แล้วก็ไปพยายามที่จะหยุดให้มารับผิดชอบกันหน่อย
ถูกต้อง แล้วก็ได้มีการบอกว่าคนชนเนี่ยหัวเกือบฟาดปูน

ชนคนแล้วไม่ลงมาดูนะครับ
เอาจริงนะพอมันเห็นคลิปแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ย
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเนี่ยเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะคะ
คือเขาเป็นพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์เฉย
แล้วทีมข่าวของเราติดต่อไปยังญาติคนเจ็บ

ของคนเจ็บเขาให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ว่าเรื่องนี้มันเคลียร์กันจบเรียบร้อยแล้ว
คนที่ขับเก่งน้ำเงินเนี่ยส่งพี่ชายมาคุยมาเจรจามาเคลียร์

ซึ่งพี่ชายของคนขับรถเก๋งสีน้ำเงิน
เขายินดีรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาล

ทีนี้ฝั่งคนเจ็บก็เลยถอนแจ้งความ
แล้วเหตุผลที่ขับหนีเป็นเพราะว่าตกใจ
ส่วนพลเมืองดีคนนี้เนี่ยเขาถ่ายคลิปเอามาลง
ก็ได้รับการติดต่อให้ช่วยลบคลิปที

ในเมื่อเรื่องมันเคลียร์จบแล้วเขาก็เลยยอมลบคลิปนะคะ ครับ